สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศร้อนจาก สี่สิบ องศาที่ประเทศไทยเผชิญมาร่วมสัปดาห์
เหมือนกับเป็นการสะสมพลังของความร้อนชื้นคุณผู้ชม
ก่อนที่จะระเบิดนะคะกลายเป็นพายุฝน
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นในอีก สาม วันข้างหน้าค่ะ
เนื่องจากวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะจะมีสภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ
แพลลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ปะทะกับความร้อนชื้นทำให้เกิดเป็นพายุฝนค่ะ
ฝนเนี่ยจะเริ่มตกนะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะเป็นภูมิภาคแรก
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศร้อนชื้นทำให้เกิดพายุฝน
ฝนจะตกหนักในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ค่ะ
ความน่ากลัวของพายุฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะจะมีฝนตกหนัก
มีลูกเห็บร่วมด้วยแล้วก็มีลมกระโชกแรง
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะตรวจสอบสิ่งปลูกซากให้แข็งแรงค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูพายุหิมะนะคะ
ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
มีหิมะตกนะคะสะสมในรัฐโคโลลาโด
คุณผู้ชมดูสิคะประเทศไทยนะคะร้อนจัดแบบนี้
แต่สหรัฐอเมริกามีหิมะตกหนักค่ะ
พายุได้ผัดเข้าถล่มเมืองเดนเวอร์นะคะเมืองใหญ่ที่สุดของรัฐ
ต้องเผชิญกับพายุหิมะนะคะสะสม สี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ

ส่วนรถยนต์ของประชาชนก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ